ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรครับ
มีครอบครัวหนึ่งน่าสงสารน่าเห็นใจมาก
ต้องบอกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงนะครับ
เพราะว่าบ้านเนี่ยเพิ่งถูกไฟไหม้ได้สองวัน
ปรากฏว่าเสาหลักของครอบครัวก็คือคนที่เป็นพ่อเนี่ยค่ะ

คือในงานศพวันนี้เนี่ยทั้งภรรยาทั้งลูกเนี่ย

ร้องไห้คือตั้งแต่เห็นรถกู้ภัยนำศพของสามีของคุณพ่อมาถึงที่วัดแล้วล่ะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนกำลังนำร่างออกมาบรรจุศพเนี่ยก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วฮะ
ศพก็ถูกส่งมาที่วัดบ้านใหม่สุวรรณภูมิที่จังหวัดกำแพงเพชร
บ้านเพิ่งถูกไฟไหม้ เมื่อสองวันก่อนคือตอนกลางคืนของวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม
แล้วท่านผู้ชมครับนายสมนึกเนี่ยเสียชีวิตเมื่อวานนี้
ตอนที่นอนอยู่ในเต็นต์ที่หน้าบ้านเพราะบ้านเนี่ยถูกไฟไหม้หมดแล้วนี่ฮะ
บ้านที่ถูกไฟไหม้นะครับ ไหม้วอดหมดเลยต้องมากางเต็นท์นอนกันอยู่หน้าบ้าน
อยู่ดีเนี่ยนอนอยู่ในเต็นต์เมื่อวานนี้นายสมนึก มีอาการชักเกร็งอาเจียนออกมา
แล้วตอนอาเจียนออกมาเนี่ยครอบครัวบอกว่ามันมีเขม่าวสีดำออกมาด้วย
สุดท้ายเสียชีวิตเสียชีวิตต่อหน้าเมียแล้วก็ลูกนะครับทุกผู้ชมครับ
ลูกก็พยายามยื้อชีวิตกันเต็มที่ช่วยเหลือปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายเนี่ยช่วยไม่ทันจริงๆภรรยาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ สภาพจิตใจสามีเนี่ยย่ำแย่มาก ไม่กินข้าวไม่กินน้ำสุดท้ายเสียชีวิต
ผลการชนะสูตรออกมาบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากสมองขาดออกซิเจน
เนื่องจากได้รับเขม่าวควันไฟเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเยอะมาก
คาดว่าจะเป็นตอนที่บ้านถูกไฟไหม้นั่นแหละ นี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับครอบครัวนี้เหลืออีกหกคนนะครับ
มีภรรยามีลูกสาวสามคนมีหลานแต่บ้านวอดหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
เสาหลักของครอบครัวคือคนที่เป็นพ่อเป็นสามีของบ้าน
มาเสียชีวิตไปอีกครับน่าเศร้าจริงครับ

นะครับคือคาดว่าตอนที่ไฟไหม้แล้วคุณสมนึกพยายามจะเข้าไปเรื่องของบ้านที่ถูกไฟไหม้
คือก็คงจะไม่รู้ตัวว่าสูดดมพวกควันอะไรพวกนี้เข้าไปเยอะมาก
นี่ฮะสุดท้ายเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ คือทางครอบครัวเนี่ย ตอนนี้ไม่มี
บ้านจะอยู่นะครับกางเต็นต์หน้าบ้านนะไปอาศัย
อยู่แถวบ้านของเพื่อนบ้านนะครับก็ต้องขอรับบริจาคข้าวสาร
อาหารแห้งแม้กระทั่งเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ต้องขอรับบริจาคใหม่หมดเลยท่านผู้ชมดูภาพไฟไหม้ฮะคือมันไม่เหลืออะไรเลย เนี่ยฮะตอนที่เกิดเหตุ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
ผ่านมาเนี่ยมียอดบริจาคมาสี่แสนกว่าบาทนะฮะทางครอบครัว
ก็ฝากแจ้งฝากบอกว่าขอบพระคุณทุกคนจริง ที่ช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็จะใช้เงินเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด

เหลือกันอยู่อีกหกครอบครัวอีกหกคนในครอบครัวนะครับ